คุณผู้ชมครับที่จังหวัดจันทบุรีมีร้านก๋วยเตี๋ยวที่ผมอยากจะแนะนำ
บอกว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ รวบรวมทุกสิ่งอย่างจริง
หมูหมึกจุ้ง แล้วนอกจากนั้นยังมีกั้งด้วยเฮ้ยอะไรมันจะเยอะขนาดนี้ครับ
นี่ครับร้านนี้ครับร้านนาจากก๋วยเตี๋ยวทะเลซีฟู้ดหมูเลียงเมืองจันทร์อยู่บนถนนพระยาตรังอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
แน่นอนฮะเมนูเด่นของทางร้านคือก๋วยเตี๋ยวทะเลซีฟู้ดมาแบบแน่นเลย
แล้วนอกจากนี้มีก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วยังมีอะไรอีกมีเย็นตะโฟ
โอ้โหเครื่องแน่นเครื่องเต็มเหมือนกันนะจ๊ะ
อย่างที่ผมบอกนี่เขาจัดมาแบบอย่างนี้
แล้วราดน้ำซุปลงไปนะโอ้โหแบบมันเข้มข้นเข้มข้นคือเห็นแบบ
เหมือนจะดูใสอย่างนี้แต่รสชาติสุดยอดเขาว่ากันอย่างนี้
เลยเอ้านอกจากก๋วยเตี๋ยวทะเลก็เขายังมีนี่ข้าวหน้าปูด้วย
จัดหนักจัดเต็มใส่แน่นเลยนะฮะ
เนื้อปูไข่ปูมันปูลาดน้ำจิ้มซีฟู้ด
กินแล้วซีดปากบอกเลยนะไข่ปูก็มีคุณเห็นไหม
ไข่ปูมันจะมันไงใครที่ชื่นชอบนะโอ้โหบอกเลยว่าจุใจจริงกับ
ร้านนี้กินขนมหวานไปด้วยดิ นมถ้วยนมถ้วยก็มีแล้วนี่เต้าหู้ทอดนี่เขาบอกว่าเป็นของทีเด็ดของที่นี่เลยนะ นี่เหรอคะ
ต้องสั่งไปทานด้วยนะครับสั่งมาให้แน่นเต็มโต๊ะอย่าไปคิดอะไรมากเพราะราคาถูกถูก
ยังไง เริ่มต้นห้าสิบบาท
ก๋วยเตี๋ยวทะเลรวมเจ็ดสิบบาท พิเศษเลยร้อยถึงร้อยห้าสิบบาท
แล้วก็ข้าวหน้าปูแปดสิบบาทเอง อืม เข้าใจ

ไปถามเจ้าของร้านนะคนที่มารับออเดอร์เนี่ย
เฮ้ยบางคนตกใจเจอคนที่มารับออเดอร์ก็พูดบอกว่า หนึ่งเก้าหนึ่งจะ

ตกใจบอกเฮ้ยไม่ได้มาแจ้งความเพราะเป็นคุณตำรวจ
แต่ว่าเขาเนี่ยนะฮะ ใช้เวลาพักเที่ยงมาช่วยภรรเมีย

ในการขายก๋วยเตี๋ยว เออพี่ยาวคนนี้เขาเป็นตำรวจไง
อาศัยเวลาว่างนี่แหละครับแวะมาหาเมียที่ร้าน
ก็มาช่วยคุณเมียขายด้วย
ใครอยากจะลองไปทานไปกันได้นะครับที่ถนนพระยาตรังเลย
โรงพยาบาลกรุงเทพจันทบุรีไปก่อนถึงแยกไฟแดงพระยาตรังเล็กน้อย
ไปไม่ถูกจริงหรือจะจองคิวไว้ก่อนศูนย์เก้า
เย่ทานอะไรอิ่มอร่อย